คุณผู้ชมครับแต่ว่ามันมีเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น
เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำท่วมที่ผ่านมาทางภาคอีสาน
คุณบินเองก็มีการเปิดรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชน
ก็โอนไปเป็นร้อยล้านเยอะแยะมากมาย
แต่ล่าสุดนั้นมีรองเลขาธิการภักดิ์ไทยศรีวิรัย
เขาไปแจ้งความร้องทุกข์ให้สอบสวนบิน
ว่าเอาเงินเหล่านี้ไปใช้อย่างไม่โปร่งใส

ถ้าผมโกงนะให้ผมมีอันเป็นไปเลยเอ้า

นายจำรูนศักดิ์จันทรมัยรองเลขาธิการภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ฐานะเป็นประธานองค์กรตรวจสอบทุจริตต่อต้าน
คอรัปชั่นประเทศไทยภาคอีสานครับ
เดินทางมาที่สพเมืองอุบลราชธานี
เข้าให้การกับพนักงานสอบสวน
หลังมีหนังสือร้องทุกข์เมื่อวันที่เก้าธันวาคม

เป็นผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษมูลนิธิร่วมกับตันยู

นำเงินที่รับบริจาคมากกว่าสี่ร้อยล้านบาทไปช่วยเหลือชาวอุบล

ตามวัตถุประสงค์เนี่ยใช้ตรงตามวัตถุประสงค์จริงหรือเปล่า

ขอให้ตรวจสอบหน่อยเพราะว่าเหมือนจะไม่โปร่งใส
เขาว่าอย่างนั้นไปฟังเสียงคุณจำรูนศักดิ์นะครับ
พี่บินเป็นเป็นพ่อพระเลย
นะแล้วก็เป็นคนที่ผมชื่นชมและเป็นฮีโร่ในดวงใจ

แต่ว่าผมเองก็อยากจะทราบว่าในส่วนที่สี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย
เราก็อยากจะรู้ว่าในส่วนที่พี่ได้มาเนี่ย
ไปใช้จ่ายแล้วให้อะไรใครอย่างใดบ้างนะครับ
มันมากถึงหกจังหวัด

เนี่ยหลายนับหมื่นครัวเรือน แต่ผมได้รับ ผลสะท้อนและย้อนแย้งกลับมาว่า
บางบ้านก็ได้บางบ้านก็ไม่ได้บางบ้านก็มีการหักหัวคิว
บางบ้านก็มีการโกงเราก็มองว่าเอ๊ะมันมันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้อย่างไร
ในเมื่อว่าเรามีวีรบุรุษเข้ามาช่วยเหลือคนบ้านเรา
อย่างชัดเจนขนาดนี้ นี่ก็เป็นการตั้งคำถามจากคุณจำรูญศักดิ์นะคะ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะที่ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป
แต่ต้องบอกว่างานนี้ดราม่าค่ะน้ำลดดราม่าผุด
ไม่กล้าบอกว่าต่อผุดเพราะว่าถ้าเกิดว่านำรถต่อผุดเนี่ย
อาจจะเป็นในลักษณะไม่ดีเพราะตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้พิสูจน์นะ
ว่าคุณบินเนี่ยโกงจริงหรือไม่ส่วนคุณบินพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดินทางไปกราบสักการะ ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีเจ้าคำผงนะคะ
พร้อมกับจุดทูปบอกกล่าวให้ท่านทราบบอกว่าเงินบริจาคทั้งหมดไม่ได้มีการนำเข้ากระเป๋าตัวเอง
แม้แต่แดงเดียว แม้แต่บาทเดียวต่อจากนั้นค่ะคุณบินก็เดินทางไปกราบสักการะ ครับ
สารเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าใหญ่อินแปลงเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสองล้านกว่าบาท ผมไม่ได้แตะต้อง ผมไม่ได้คิดจะเอาใส่ตัว เอาใส่บัญชี เอาใส่แม้
ประสบความสำเร็จไปไหนมาไหนขอให้มีแต่คนคนสาบแช่ง
เขากล้าพูดเลยนะ ถ้าผมเอาแม้แต่บาทเดียวนะขอให้ผมมีอันเป็นไปเลย ใช่
ใช่เราชาวไทยคนเมืองพุทธนะเชื่อของเรื่องกฎแห่งกรรม
เอาล่ะคุณผู้ชมกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ
ส่วนเรื่องของกฎหมายทางคดีค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทปราโมทชื่นตารองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานีบอกว่า
หลังจากที่มีคนเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
มีการตั้งคณะทำงานเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนจนกระทั่งกลั่นกลองให้ได้ข้อเท็จจริง
ถ้าเกิดว่ามันมีมูลว่าคุณบินเนี่ยทำความผิดจริงแน่นอนนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นคดีอาญาเรื่องของการช่อโกงแต่ถ้าไม่ได้ทำผิดก็ไม่สามารถเอาผิดได้
ถ้าเกิดว่าผิดจริงก็ต้องว่าไปทำผิดตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเรื่องของการสอบปากคำพยาน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะ นะฮะถ้าเกิดใครผิดก็ว่ากันไปตามผิดแหละนะครับ